ที่ผ่านมาเชื่อเหลือเกินว่าเป็นเรื่องที่ยากที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะก้าวผ่านเรื่องแบบนี้ไปได้คุณผู้ชมนะ
แต่ว่าเรื่องราวหลังจากที่ศาลตัดสินไปแล้วคู่กรณีไปก่อนหน้านี้
หลายคนก็คงคิดแหละเนาะว่าเรื่องวุ่นวายต่างจะจบลงแล้ว
แต่ล่าสุดเหมือนไม่จบคุณผู้ชมเพราะว่ามีกระแสข่าวออกมาว่า
คู่กรณีที่เป็นมือที่สามอยากจะขอไกล่เกลี่ย
เนื่องจากว่าเขาไม่มีเงินจ่ายหลังจากโดนฟ้องตอนแรกเรียกเป็นสิบล้านนะ
ลดไปลดมาเหลือสามล้านถูกไหมก็ไม่มีเงินจ่าย
ซึ่งเรื่องนี้พี่หนิงบอกว่าก็น่าจะเป็นตั้งแต่ที่ได้คุยกันต่อหน้าศาล
เพราะว่าได้มีคุยประเด็นนี้จำนวนเงินหลังโดนฟ้องกันไปแล้ว
ซึ่งพี่หนิงยอมรับนะว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนใจร้ายนะ
แต่ในเมื่อตอนนี้สารตัดสินแบบนี้เราก็ต้องเคารพตามคำสั่งสาร
ส่วนอนาคตจะยอมใจอ่อนอีกไหมก็ต้องรอดูกันอีกทีค่ะ
เรื่องของตัวเลขค่ะมันเป็นเรื่องของการพูดคุยกันตั้งแต่อยู่ในศาลนะคะ
แล้วก็ น้องเขาก็คงลำบากมากจริงอย่างนี้ค่ะ
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นดีกว่า
ว่าอนาคตมัน ในระหว่างทาง มันเป็นยังไง
แล้ววันที่ถูกจบในเรื่องของคดีเนี่ย
นิงรู้สึกว่าหนิงสบายใจแล้วที่เหลือก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ
ให้เป็นเรื่องของอนาคตกันไปแล้วกันนะ
อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องหนักใจอยู่เหมือนกันก็คือข้อตกลงกับอดีตสามี
หนิ่งย้ำตามเดิมนะคะว่ายังไม่ได้รับข้อเสนอตามที่ตกลงไว้เลย
พี่หนิงก็ขออดทนให้ถึงที่สุดเพื่อลูก
อะไรที่เป็นผลดีกับลูกพี่หนิงบอกว่าหนิงยอมทำได้ค่ะ
เรื่องมันจะง่ายมากถ้า เรามีข้อตกลงแล้วเราทำทุกอย่างตามข้อตกลงนั้น
เรื่องมันก็จะจบแต่พอมันไม่เป็นไปตามข้อตกลงอะ

กระดาษหนึ่งแผ่นที่คุณต้องการ มันแลกกับอิสรภาพและกระดาษอีกหนึ่งแผ่น
นิงก็ขอให้ทำตามที่มันตกลงกันไว้แค่นั้นเอง
ทุกข้อตกลงมันไม่มีข้อตกลงไหนเลยที่ เป็นข้อตกลงที่หนิงจะได้รับผลประโยชน์ตรงนั้น
ทุกสิ่งมันคือข้อตกลงที่ ทำให้ลูก
ก็คนเป็นแม่เนาะสู้สุดใจอะไรก็ได้เพื่อลูกเท่านั้นค่ะ